งั้นอย่ารอช้ามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่า
เรียกให้คุณมาฟังด้วยกันไงมาเมาด้วยกันว่าแบบ
ของวงการตัวเองหรือเปล่าไงตั้งแต่เขาคบกันแล้วมันก็มีกระแสเกิดขึ้น
ตอนนี้ขยับตัวนิดขยับตัวหน่อยก็เป็นกระแส
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าทั้งคู่อยู่ในความสนใจของคน
นั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่า
สาวเมย์เนี่ยเขามีการถ่ายรูปตัวเองที่อยู่ในชุดแต่งงาน

งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการกดดันหรือเปล่า

แท็กรูปตัวเองใส่ชุดแต่งงานลงอินสตาแกรม
พร้อมกับแท็กไปหาผู้รักษาประตูหัวใจตัวจริงอย่างเมซิเจ
หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊จงใจส่งสัญญาณบอกเรื่องแต่งงานกับแฟนนุ่มหรือเปล่าแบบนี้
จากนั้นก็เลยหนีไม่พ้นถูกจับจ้องแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะยืนระยะได้นานแค่ไหนกันเชียว
งานนี้สาวเมย์เขาจะว่ายังไงคุณผู้ชมไปฟังดูค่ะ
ทุกคนเนี่ยพยายามจะพยายามจะขยี้ว่าเดี๋ยวก็เลิกกัน เดี๋ยวก็ฟอร์มตก เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เลิกกัน
บอกหลายทีแล้วนะว่าเมย์แอบคบมานานแล้ว
จริงเราเข้าใจเขาไหมคะเรื่องของเวลา เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจแล้วก็ทำใจยอมรับตรงนี้
เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ก็งานไม่เป็นเวลาเหมือนกัน
ไม่ได้เป็นคนติดแฟนด้วยเราชอบอยู่กับเพื่อนด้วยซ้ำ
บางทีเราแค่แบบวันหนึ่งเราแค่แบบวีดีโอคอล
กันแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว เราก็แคปรูปมาแล้วแท็กว่าเป็นแฟน เมย์สงสารเขานะเอาจริงๆแล้วเพราะว่าแบบ เขาเขาเป็นคนจริงๆเห็นเขาเป็นคน friendly หรืออะไรเงี้ยเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวนะเขาเป็นคนไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับเขา
เขามีความอินดี้อยู่ในตัวเยอะ ก็อยากให้แบบส่งมามามาถามเมย์ละกัน
เขาโฟกัสเรื่องฟุตบอลนะคะ ทำไมถึงแท็กไปหาบีไอ้ถึงเจทุกรูป เราแท็กทุกรูปนะลองไปดูเกือบทุกรูปเรา

แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะมาลงรูปคู่กันทุกวัน
คนก็รำคาญคนหมั่นไส้ก็เยอะ

คนยังอกหักทำใจไม่ได้ก็เยอะ
ก็อยู่คนเดียวก็แท็กหาเขาให้เขารู้ว่าเราคิดถึงเขาอยู่นะ

ไม่มีไม่มีเมย์ไม่รีบ
คนมันไม่ได้เจอกัน
คิดถึงไงก็เลยแท็กหน้าอกด้านซ้าย

หัวใจเราอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม

ทุกรูปเลยอะทุกอิริยบท ไม่ใช่แค่รูปชุดแต่งงาน พรุ่งนี้คุณแท็กหา ฉันด้วยนะเวลาลงรูป
ได้เลยสื่อถึงว่าเราสองคนคิดถึงกัน
ถูกไหมว่าไม่ต้องหรอกแค่นี้ฉันเบื่อหน้าเชีย